นะคะนี่มีคลิปเลยนะคะคลิปเด็ด

โอ้โห ฉันถามแล้วขบเลยตรงเป้าเจ็บเหมือนกัน

เออก็เร่งกุ้งนะคะนิดนึงนะคะ

คุณเอ๊ะเคยมีคนเมาขึ้นมาป่วนบนเวทีไหม

คุณเอ๊จะตอบยังไงบ้างไปฟังเลยดีกว่าค่ะ

ทำตัวเนียนให้มันจบจบงานไปดีกว่า

สำหรับผมก็เป็นคน friendly ด้วยไง
ผมก็ยังไงก็ได้สบายอะไรอย่างนี้
คือมาตรฐานของแต่ละวงมาตรฐานการทำงานของแต่ละคนมันมันต่างกันนะฮะ

นั่นแหละเพียงแต่ว่าเราทำความเข้าใจกับสิ่งสิ่งนั้น ให้ดีนะครับ
อย่างบางคนนี่ผมเห็นพี่ตูนนี่ทำสมาธิ

ทำสมาธิร้องโหกเวกโวยวาย
แต่สำหรับเอ็กซ์จิรากรจะเดินไปเรื่อยๆฮะ ครับผม ค่ะชิล มันแล้วแต่วงเนาะเชอรี่เนาะบางวงเขาก็เอาพูดตรงๆก็ติดบาง
เขาก็เฮฮาได้นะคะก็ต้องเขาเลยใจเย็นแล้วกันค่ะ